ตะเคียนยักษ์ไม่พูดถึงไม่ได้จริงเลย
ต้นนี้เนี่ยมีอายุเป็นร้อยปีเลยนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าหลายคนเห็นว่าที่ต้นเนี่ยมันมีตัวเลขด้วย
แล้วตัวเลขเนี่ยมันนูนขึ้นมา

ไปดูกันที่บริเวณหนองน้ำห้วยส้ม
ห้วยน้ำรินตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาพากันไปดูต้นตะเคียนอายุร้อยปีเนี่ยค่ะ

ขึ้นมาจากหนองน้ำห้วยส้ม
ใกล้กันนั้นชาวบ้านก็ทำสารเพียงตาให้เจ้าแม่ตะเคียนไว้ด้วย
ทุกครั้งเลยก่อนที่จะมีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
ที่นี่จะมีชาวบ้านมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกันเยอะมาก
และที่สำคัญชาวบ้านที่นี่บอกว่า
ที่ต้นตะเคียนเนี่ยนะมันจะมีตัวเลข
มันเลขมันจะนูนขึ้นมา
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาจากน้ำมือของมนุษย์
หรือขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่เขาบอกว่าเลขที่มันนูนขึ้นมาเนี่ย
บางคนก็เห็นเลขที่มันแตกต่างกันออกไป

บางคนก็นั่นแหละที่วงไว้แดง

หรือมีคนไปทำไว้ไปขูดไว้

หรือถูจนโบ๋ลงไป

มันเป็นยังไงคะ?

ชาวบ้านที่เขาเห็นเขาก็นำเลขที่เขาเชื่อกันเนี่ย
อะไรแบบนี้หวังที่จะได้โชคได้ลาบกลับบ้านไปนะ

ว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยง
แล้วที่สำคัญอย่าไปลงทุนกับอะไรที่มันผิดกฎหมาย

ไอ้ลอตเตอรี่ที่มันไม่ประสานงานกับทางภาครัฐเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวเกิดไม่ได้ขึ้นมา
คุณไปฟ้องร้องกับตำรวจก็ไม่ได้